ทีนี้มาดูเรื่องนี้ที่พยาวหน่อยค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยฮือฮามากถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่วัดแห่งนี้พระรูปนี้ค่ะแล้วในมือคืออะไร
สมุดเล่มนี้ ญาติโยมเอามาถวายที่วัดแห่งนี้นานมากแล้วนะคะ
เป็นสมุดโบราณแล้วอายุเกือบร้อยปีแล้วอะ
ดูกระดาษดิ ยังดูสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ
โอ้เนี่ยค่ะได้ดูเป็นบุญตามากแล้วก็รุ่นหลังก็ได้ดูด้วยนะคะ
นี่ดูผ่านหน้าจอยังรู้สึกแบบเออดูสิยังสมบูรณ์นะคะ
เป็นภาษาอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พระครูภัยจิตธรรมาพรเป็นเจ้าอาวาสวัดเชียงทอง
บ้านสาลาตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
นี่แหละค่ะท่านเก็บสมุดโบราณสมัยรัชกาลที่เจ็ดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะคะ
สมุดเล่มนี้อายุเก้าสิบหกปีค่ะท่านเก็บรักษาใส่กรอบไว้อย่างดี
หลังจากที่มีญาติโยมนำมาถวายให้เมื่อหลายปีก่อน
ภายในหนังสือเนี่ยมีการเขียนบันทึกก๊อฟอยากรู้ใช่ไหม
เขียนบันทึกเป็นตัวอัคระนะคะอักษรอัคระเป็นภาษาล้านนา
ตัวหนังสือเมืองหรือภาษาขืนในยุคสมัยโบราณ
ที่ใช้เรียนหนังสือกันภายในวัดเพราะยังไม่มีโรงเรียน

จากการตรวจสอบพบว่าสมุดโบราณเล่มนี้ด้านหน้าเป็นพระฉายาลักษณ์
หรือรูปพระรำภัยพันนีพระราชินีในรัชกาลที่เจ็ด
แล้วก็พิมพ์โรงเรียนชื่อวิชาเลขประจำตัวชั้นปี
แล้วก็ปกด้านหลังมีการพิมพ์สูตรคูณแม่หนึ่งถึงแม่สิบสาม
เมื่อก่อนสมุดของเราก็มีใช่ไหมคะ
ซึ่งสมุดมีการบันทึกเขียนเป็นอักขระภาษาล้านนาอย่างสวยเต็มทุกหน้าเลยด้วย
สวยไหมสวยไหมสวยนะคะ
เจ้าอาวาสก็เลยนำไปเก็บใส่กรอบไว้เป็นอย่างดีนะคะ
เพื่อให้คนทั่วไปได้ไปชมแล้วก็ศึกษา
เพราะว่าปัจจุบันหาดูไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะคะ
สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
สำหรับวัดเชียงทองเนี่ยถือว่าเป็นวัดหนึ่งของจังหวัดพะเยาที่ได้มีการ ทำการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ความทรงจำ
หรือว่าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่มีการรวบรวมรวบรวมโบราณวัตถุ ศิลปะ วัตถุร่วมสมัยตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคกลางยุคปัจจุบัน
มีจำนวนกว่าหมื่นชิ้นนะคะเพื่อเป็นสถานที่ค้นคว้าศึกษาแล้วก็เรียนรู้ของคนยุคใหม่อีกด้วยนี่นะคะ นี่ โอ้ ลายมือสวยมากเลยนะ